มาดูความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่น
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปดูเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถแท็กซี่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่ง

พอเพื่อนตามไปดูเห็นเพื่อนนอนจมกองเลือดอยู่ก็ของขึ้น
โมโหสิฮะก็เลยเข้าไปพยายามทำร้ายร่างกายคนขับรถแท็กซี่
แต่ลูกสาวเนี่ยบังเอาไว้ก็เลยถูกต่อยเขาที่หน้าตาแตกเลย
และขณะที่ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งกู้ภัยก็พยายามมาประงับเหตุแล้วนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่แมนแบบนี้ก็ยังคงเกิดขึ้น
และเป็นคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก
กลายเป็นเรื่องของคดีที่ตำรวจก็ต้องเดินหน้าทำคดีต่อแล้วนะครับ
ล่าสุดนะคะความคืบหน้าคดีก็คือตำรวจเขาจับกลุ่มตัวสองคนนี้ไว้ได้แล้ว
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี่แล้วก็คนที่ซ้อนสองคนแล้วก็ไปมีเรื่องกันเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวได้แล้วเขาอ้างบอกว่าปกติแล้วเขาก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะ
แต่ในคลิปปรากฏออกมาแบบนี้เขาก็ยอมรับผิดทุกอย่างแล้วก็ขอโทษระบุทำไปอารมณ์ชั่ววูบ

พลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดควบคุมตัว
ชายวัยรุ่นสองคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงแล้วก็ปรากฏอยู่ในคลิปนี้นะคะ
นำตัวมาแจ้งข้อหาแบ่งเป็นสองข้อหาด้วยกันนะคะที่สถานีตำรวจนครบานบางเสาทง
ข้อหาแรกก็คือการแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายต่อนายธนากรพิรมหรือดำ
และนายนัทธวุฒิรำพึงจิตหรือแฟรงค์
ข้อหาทำร้ายร่างกายก็คือเกิดขึ้นจนทำให้ลูกสาวของแท็กซี่เป็นแผล
สองคนนี้เขามีฉายาด้วยนะ
ก็คือดำดงกระสือกับแฟรงค์ดงกระสือ

ใช่นะฮะนายธนากรหรือดำอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนแฟรงค์ดงกระสืออายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งข้อหาก็คือข้อหาทำให้เสียทรัพย์เป็นข้อหาที่นายธนากรหรือนายดำเนี่ยไปเตะรถแท็กซี่จนแท็กซี่ได้รับความเสียหายก็จะเป็นคลิปคลิปนี้

ผู้หญิงเขาอยู่ในรถแล้วแล้วเขาก็บอกว่าอย่าทำพี่หนูขอโทษ
คลิปนี้ผู้หญิงร้องไห้โหยนะกลัวกลัว

จากการสอบสวนของตำรวจนายธนากรหรือนายดำคนที่สวมเสื้อสีเข้มๆหน่อยแล้วก็มีลายผ้าตรงกลางเนี่ยนะคะสีเขียวสีเหลืองเนี่ย
เป็นผู้ก่อเหตุเขาบอกกับตำรวจบอกว่าผมขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็อ้างนะคะบอกว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายผู้หญิงเลยนะในความเป็นจริงแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่เคย
เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ร้อนของตัวเองเพราะตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นเพื่อนนอนบาดเจ็บอยู่หมดสติอยู่แล้วก็เห็นกองเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยกลัวเพื่อนจะเป็นอะไรครับ
สิ่งที่คิดในหัวแรกเลยเนี่ยนะก็ คือแท็กซี่ผิดแน่นอน ไอ้พวกแท็กซี่คือเขาพูดอย่างนี้พวกแท็กซี่ที่ชอบขับรถปาดหน้าเนี่ยสงสัยมาปาดหน้าแบบนี้ก็เลย ทำให้เกิดอุบัติเหตุและเพื่อนเขาบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ก็เลยโมโห ค่ะ อา ๆ ๆ อาค่ะค่ะ

ที่จะทำร้ายผู้หญิงหรือว่าอะไรครับ
ผมทำไปเพราะว่าผมโมโหที่เห็นเพื่อนผมเป็นอย่างนั้นอาการสาหัสอย่างนั้นครับ
ผมคิดว่าแท็กซี่เขากำลังจะมารับผู้โดยสารครับ
ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าถ้าเกิดเวลาเหมือนมีคนเรียกแท็กซี่
แท็กซี่เขาก็ชอบปาดมาหัวเดินหัวผมตอนนั้นผมคิดอย่างนี้ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นพ่อลูกกันครับ
ผมตั้งใจต่อยต่อยพ่อเขาครับผมพยายามรอบแรกตอนเขายังไม่อัดคลิปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจผมดึงผู้หญิงออกมาแล้วครับผมบอกว่าผู้หญิงผู้หญิงไม่เกี่ยวออกมา
ผมก็บอกว่าไม่นี่พอมาตอนหลังผมก็ต่อยกับผมก็ไปต่อยพ่อเขา
แล้วเขาก็วิ่งวิ่งมาขวางครับแล้วก็พวก อาสามูลนิธิเขาก็มา มาล็อกตัวมาอะไรกันครับ
ผมก็สะบัดผมก็ไม่ทราบว่าไปโดนน้องผู้หญิงเขาตอนนั้นหรือเปล่าครับ

นี่แหละครับเขาบอกว่าเป็นช่วงชุลมุนไง
ไม่รู้ว่าที่สาวหมัดไปนั่นน่ะสาวไปถึงใครบ้าง
ก็ปรากฏว่าไปโดนน้องผู้หญิง เขาบอกพลาดไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายดำหรือว่านายธนากรเนี่ยนะคะ
ว่านายธนากรหรือดำเขามีนิสัยยังไง
คนนี้ชื่อนายมี่นะคะเป็นลูกพี่ของนายดำ
เปิดเผยบอกว่าดำเป็นรุ่นน้องบ้านอยู่ใกล้กันนี่แหละ
รู้จักกันมาสามถึงสี่ปีแล้วตกใจมากเลยเห็นคลิปที่ในดำเนี่ยไปทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ต่อยหน้าผู้หญิงเพราะปกติแล้วดำเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะนะ
เจอที่ไหนยกมือไหว้ตลอดเลยค่ะ
ก็เป็นเด็กสุภาพเรียบร้อยนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากที่เห็นคลิปแล้วมันก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้
เจอเขาเขาก็เจอก็สวัสดีกันทักทายมาทานอาหารอะไรอย่างนี้
เจอข้างทงข้างทางหรืออย่างนี้เขาก็จะยกมือไหว้ตลอด
เด็กก็น่าจะสุภาพเรียบร้อยแต่คงน้องคงยังเด็กอะครับยังอายุยังน้อยยังวัยรุ่นอยู่
คนหนึ่งบาดเจ็บใต้ตาทุงใต้ตาแตกนะครับ

คนขับแท็กซี่ก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่ายังคงติดใจในคำขอโทษของผู้ก่อเหตุ
เนื่องจากตลอดตลอดคลิปถ้าดูนะ
ลูกสาวก็ขอโทษเขาก็แล้วขอร้องเขาก็แล้ว
อย่าให้มีเรื่องด้วยความกลัวนะครับด้วยความตกใจร้องไห้ก็แล้ว
แต่เขาก็ไม่ฟังรวมถึงไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้กับใครอีก
อกจากนี้ยังยืนยันว่ามีหลักฐานกล้องวงจร
ปิดบริเวณจุดเกิดเหตุที่สามารถจับภาพได้ว่า
ไม่มีการขับรถตัดหน้ากัน
และตัวเองก็ทำถูกกฎจราจรทุกอย่างด้วย
ฟังเสียงคำยืนยันของคนขับแท็กซี่ครับ
จะบอกว่าติดใจมันก็มีครับใช่มันก็มีครับ
พอลูกผมบาดเจ็บพอลูกผมขอร้อง
ขนาดผู้หญิงขอร้องว่าอย่าทำพ่อก็ไม่ไม่
ไม่ไม่หยุดนะครับไม่หยุด
แล้วคำที่ว่าเนี่ยได้ยินมาว่า
มารู้ตอนหลังว่าเป็นพ่อลูกกันเนี่ย
พอไปนั่งในรถแท็กซี่แล้วมันเหมือนกับ
เหมือนเขาสร้างอารมณ์นะ ขึ้นได้อีก
กระทืบประตูอะไรประมาณนี้ครับ

จับภาพมาว่าผมไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้อะไร
และผมขับตามมาซ้ายมาตามปกติ
ครับแล้วมีสัญญาณไฟเลี้ยวด้วย

ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอยู่

รถผมไม่ได้เปิดไฟที่เขาสัมภาษณ์เอ่อ

นี่นะครับก็เป็นคำอธิบายคำชี้แจง

นางสาวกฎชกรก็ถูกชกที่เบ้าตา
ซ้ายบวมเขียวส่วนนางสาวทานทอง

เพราะกลัวว่ากลุ่มคนร้ายจะตามมาทำร้าย
ที่โรงพักก็เพิ่งเข้าแจ้งความ
ช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด ธันวาคม

ร่างกายผู้หญิงนี้แล้วนะคะยังได้มีการ

เพราะว่าในคลิปเห็นทั้งตำรวจยืนอยู่
แล้วตอนคนพวกนี้ก่อเหตุเนี่ย

เราก็เห็นว่าเขาก็พยายามจะห้ามปรามเหมือนกัน
ยายามอยู่แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือ

เป็นเพื่อนที่บาดเจ็บอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยบรรเทาสาธารณภัย

ถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นบอกว่าตัวเองมาถึงจุดเกิดเหตุ

การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่เข้าใจว่าเพื่อนผู้บาดเจ็บเนี่ยมาเห็นช่วงที่ผู้บาดเจ็บหลับไป จึงเกิดอารมณ์โมโหว่าเพื่อนเนี่ยบาด ครับ อ๋อ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ยอมเข้าไประงับเหตุ

ล้อมเจ้าหน้าที่เอาไว้ไม่ให้เข้าไปยุ่งหรือห้ามได้เลย
เพราะว่าจากคำรับสาภาพของนายธนากร
เขาก็รับสาภาพเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ย
เขาก็ตะโกนบอกกลุ่มเพื่อนของเขา
ให้เอาอาวุธมาป้องกันตัว

ใช่ครับแต่ว่าทางนายธนากร

จริงแล้ววันนั้นเพื่อนก็ไม่ได้เอาอาวุธไป
นะครับ ค่ะ นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกเพิ่มเติมด้วยว่า
วันนั้นเจ้าหน้าที่นอกจากผู้ชายแล้วเนี่ย

แล้วก็อาจจะทำให้ผู้หญิงซึ่งสู้ไม่ได้แน่นอน

ตอนที่ว่ามาดูแลคนเจ็บ
ก็คือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้หมดสติ

ก็คือก่อนที่ว่าเพื่อนๆเขาจะมาเนี่ย
แล้ว คนที่เขาเข้าใจว่าสาหัสเนี่ย
เขาก็เดินเหินได้ปกติ
ไม่ได้หมดสติในตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
ก็คือว่าเขาก็ขอตัวไปปัสสาวะอะไรข้างทางเนี่ย
เรียบร้อยเสร็จแล้วเขาเดินมาที่บนบอร์ดด้วยตัวเขาเอง
คือทางเราไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย
เขาก็มาด้วยตัวเขาเองก็มานอนบอดอะไรเรียบร้อย

มาเห็นตอนที่ว่าเขานอนแล้วก็หลับไป
เราเรียกเรียกไม่ตื่น
ก็เลยว่าเข้าใจว่าสาหัสในในในทีมเนี่ย
ก็มีเป็นผู้หญิงด้วย ซึ่งไม่ใช่เป็นผู้ชายล้วน
แล้วก็มันมีผู้หญิงทั้งลูกทีมแล้วก็ทางผู้ประสบเหตุ
ซึ่งการดูแลก็มันยุ่งยากนิดนึง
เพราะว่าอย่างในคลิปคนจะเข้าใจผิดว่า
แค่คนคนเดียวเอาไม่อยู่เหรอ
แต่ทีนี้ว่าถ้าเราดูในคลิปเนี่ยผมแยกง่ายเลย
คนที่อยู่ชุดนอกทั้งหมดเป็นคนของคู่กรณีหมดเลย
ในคลิปนี้มีการพูดถึงการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะคะ
ซึ่งกู้ภัยเขาก็เสริมบอกว่าหลังจากที่ตำรวจเข้ามาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็
ได้เข้าระงับเหตุนะพยายามเข้าระงับเหตุ

คือด้านผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดพลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาเนี่ย
ก็บอกนะวันเกิดเหตุตำรวจไม่ได้เพิกเฉยนะครับ
ตำรวจเข้าไประงับเหตุทันทีเมื่อมีประชาชนแจ้งมา
แต่ไปหลังจากที่มีการปะทะสงบลงแล้ว
แต่ยังมีความพยายามในการจะเข้าไปทำร้ายกันต่ออีก
ตำรวจก็ห้ามปรามเหตุการณ์ตรงนั้นไว้ได้นะครับ
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุมาที่โรงพักแจ้งข้อหาในตอนนั้นไว้แล้ว
อีกสองประเด็นที่น่าสนใจที่เราต้องพูดหน่อยไม่พูดไม่ได้นะครับ

มีการอ้างถึงว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นย่านฝั่งทน

แล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมบอกว่าเสียโป้จะพาสองคนนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจด้วย

ในโลกโซเชียลพากันด่าเลยนะที่ลูกน้องรุมทำร้ายผู้หญิง
โป้เมื่อวานนี้นายอภิรักษ์ชัดอานนท์
เสียโป้นี่ดังจากหลายเรื่อง

ดังจากหลายเรื่องเรื่องท้าต่อยท้าอะไรนะฮะ
เสียโป้มาที่สนบางสาวทงเหมือนกัน

โป้ก็ถามผู้ต้องหารู้จักไหม

ต้องหาก็บอกไม่รู้จัก
ซึ่งก็ตามคำให้การของนายธนากรก็บอกว่าไม่รู้จักเสียโป้เหมือนกันนะครับ
และเสียโป้ก็บอกเอออูก็ไม่รู้จักมึง

ตามที่มีสื่อบางแขนงแล้วก็โลกออนไลน์เขาตีความไปแล้ว

ในโลกโซเชียลลงขัน
กันว่าถ้ามีใครทำร้ายผู้ต้องหาที่ทำร้ายผู้หญิงได้
จะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท

เพราะผู้ต้องหาสำนึกผิดยอมขอโทษแล้ว
หากใครทำร้ายผู้ต้องหาก็จะมีความผิดซ้อนเข้าไปอีกนะครับ
เพราะผู้ต้องหาโดนกระหน่ำด่าในโลกโซเชียล
เขาก็ให้การเหมือนกันบอกว่าโอ้โหเห็นคลิปในโลกโซเชียล

ว่ามีการเขามีอาชีพขายอะไหล่รถจักรยานยนต์ออนไลน์

คนโทรมาด่าและข่มขู่เยอะนะครับ

ก็เลยเข้ามอบตัวและสำนึกผิดขอโทษสังคมเขาบอก

ปล่อยให้เป็นกระบวนการของกฎหมายนะครับ ใช่ค่ะ